สิบขวบนึกถึงเราตอนสิบขวบซิเราทำอะไร แล้วเนี่ยช่วงเวลานี้ค่ะอืม
เด็กหญิงที่อยู่ข้างหลังเนี่ยข้างหลังคุณดอมข้างหลังดิฉันเนี่ยครับ
น้องเขาไปเรียนที่โรงเรียนพักกลางวันไม่ได้วิ่งเล่นเหมือนคนอื่นนะ
น้องต้องมาทำอะไรล่ะคุณปู่ค่ะแปดสิบกว่าแล้วป่วยติดเตียง
คุณย่าเองก็แปดสิบกว่าเหมือนกับบกพร่องทางการได้ยิน
ยังมีพ่ออีกคนนึงที่ป่วยจิตเวทเด็กตัวเท่านี้ปสี่อะ
ต้องมาหุงหาอาหารมาเตรียมข้าวให้พ่อแล้วก็ดูแลปู่กับย่า
เรื่องนี้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องราวของน้องว่ายอดกระตันยูคุณผู้ชม
คุณผู้ชมดูข่าวนี้นะแล้วเดี๋ยวตอนท้ายจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้ได้ติดต่อด้วยค่ะ
ว่าเผื่อน้องเนี่ยครอบครัวน้องต้องการช่วยเหลืออะไรยังไงอีกบ้าง
เราจะได้ช่วยกันนะคะซึ่ง เอ่อเรื่องราวของน้องว่าเนี่ย
เด็กหญิงวัยสิบขวบเด็กหญิงธัญญาพรวุฒิธาอยู่ปสี่ค่ะ
โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านลาดเรืออยู่ที่อำเภอชาติตรการที่จังหวัดพิศนุโลก
คุยกับคุณครูประจำชั้นของน้องเนี่ยนะคะก็คือคุณครูนุษย์
คุณครูนุษย์เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าน้องว่าเนี่ยเขาเป็นเด็กดีนะ
เป็นเด็กเรียนดีเลยแหละแล้วก็เป็นเด็กกระตันยูเป็นที่รักของเพื่อน
น้องว่าเนี่ยอยู่กับครอบครัวในบ้านหลังเล็กๆอะค่ะคุณผู้ชมดูสิ
นี่ไปถึงที่บ้านของน้องว่านแล้วก็ไปดูชีวิตความเป็นอยู่ของน้องนะ
เขาบอกว่าน้องอะบ้านก็โอ้โหโทรมแบบผุพังอยู่ที่หมู่บ้านลาดเรือค่ะ ครับ
แล้วบ้านหลังนี้อยู่กันกี่คนมีน้องว่ามีคุณปู่มีคุณย่า
เอาแล้วแม่ไปไหนล่ะลูกน้องว่าแม่หนูเสียชีวิตไปตั้งแต่หนูยังเล็กค่ะ
โอ้โห ส่วนพ่อนะคุณพ่อเนี่ยอยู่ที่อีกหมู่บ้านหนึ่ง
นี่ไงเราให้ดูลักษณะความเป็นอยู่ของที่พักของน้องเขา ใช่
เห็นแล้วก็น่าสงสารนะคะพ่อมีอาการป่วยทางประสาท
ต้องไปอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ท้ายหมู่บ้าน
แล้วสิ่งที่น้องว่าเด็กสิบขวบต้องทำดูสิ
นี่คือแบบมาจุดเตาถ่านหุงหาอาหาร เป่าเอาอะนะ
ให้พ่อ เที่ยงปั๊บนะเพื่อนเขาก็กินข้าวกันที่โรงเรียน
แล้วก็ไปเล่นเตะบอลอะไรกันน้องว่าเดินเท้ากลับมาที่บ้าน
ต้องมาป้อนยาต้องมาป้อนอาหารเหลวทางสายยาง
ให้กับคุณปู่อายุแปดสิบห้าปีค่ะปู่เนี่ยป่วยติดเตียง
เดี๋ยวให้ดูนี่ภาพตอนที่ป้อนอาหารเหลวทางสายยาง
ดูดูเด็กสิบขวบ ย่าย่าก็อายุแปดสิบเอ็ดแล้วค่ะ
ย่าก็นอกจากอายุเยอะแล้ว
กพร่องทางการได้ยินด้วยก็ต้องดูแลทั้งปู่ทั้งย่า
หลังจากนั้นน้องยังไม่ได้หยุดนะต้องเอาข้าวไปส่งให้กับพ่อที่ท้ายหมู่บ้าน
น้องว่าแปลกเลยไปเยี่ยมที่บ้านน้องว่าดีกว่า
น้ำตาไม่ไหวนะครูนุษย์บอกว่าสงสารสงสาร
จริงค่ะคุณผู้ชมให้เห็นในตัวบ้านแล้วใช่ไหมดู
ห้องน้ำทุกวันที่น้องเข้าหน่อยไหมคะ
สภาพห้องน้ำเป็นยังไงน้องว่ายืนอยู่หน้าห้องน้ำเนี่ยคุณ
เดี๋ยวนี่เราเปิดภาพผิดหรือเปล่า

นี่ห้องน้ำเห็นผ้านั้นไหมคุณดอม
ทำเป็นแทนประตูกั้นมีแค่ผ้าแค่นี้
แล้วเด็กสิบสองอะเดี๋ยวก็โตเป็นสาวแล้ว
สุขอนามัยต่างความปลอดภัยต่าง
อยากจะขอความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือค่ะ
ทีนี้ครอบครัวน้องว่าใครอยากช่วยเหลือครอบครัวน้องว่าจะติดต่อใครได้บ้าง
ที่ติดต่อได้ที่ดาบตำรวจหญิงทิติมาคงคานาคินหรือว่าครูนุชนะคะ
เป็นครูประจำชั้นค่ะให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ขึ้นอยู่หน้าจอคุณผู้ชม
แคปเบอร์โทรหน้าจอไว้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สาม ห้า สอง สี่ สี่
ถามว่าอะไรบ้างล่ะที่จำเป็นมากๆอะ คือ พวกข้าวสารอาหารแห้ง
นมผงผ้าอ้อมสำหรับผู้ใหญ่ เครื่องปั่นอาหารกาต้มน้ำเสื้อผ้าอืม
ชุดนักเรียนชุดจักรยานเอ่อพวกจักรยานแล้วก็ชุดที่นอนพวกผ้าห่มอะค่ะแล้วก็หม้อหุงข้าว นี่ทีมงานของเราเนี่ยโทรไปหาครูนุชแล้วนะ โทรไปถามว่าครูนุชเป็นยังไงบ้าง ใช่ใช่ เพราะว่า
คือเราบอกเลยตั้งแต่เช้าตั้งแต่ข่าวเช้าเชื่อว่าคนโทรไปหาครูนุษย์เยอะ
เราก็เลยถามความคืบหน้าจากครูนุชไงคะ โอ้โหครูนุชบอกคนติดต่อมาหาครูนุชเยอะมากครับ
มีหน่วยงานเข้ามาติดต่อให้ความช่วยเหลือกันแล้วอย่างนายกอบตเนี่ยก็ยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือแล้วด้วยนะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าการรับบริจาคเงินเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเขาขอเป็นสิ่งของก่อน
เป็นสิ่งของให้กับน้องว่าแล้วก็ครอบครัวก่อนแล้ว ก็รอทางโรงเรียนร่วมตัดสินใจว่าจะเอายังไงดีจะเปิดบัญชีรับบริจาคหรือไม่ ค่ะ ใช่
เพราะว่าของที่ต้องการเมื่อกี้ดิฉันบอกคุณผู้ชมไปแล้วนะพวกข่าวสารอาหารแห้งต่างเนี่ยค่ะ
แล้วถามว่าแล้วตอนนี้ล่ะ ตอนนี้ทางกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยนะคะกำลังเดินทางจะเอาพวกข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็จักรยานเนี่ยมาให้น้องว่าที่บ้านนะคะ
นี่เป็นความคืบหน้าเมื่อสักครู่เลยนะ ที่เรายกหูโทรหาครูนุชนะคะดังนั้นใครที่จะช่วยเหลือจะบริจาคสิ่งของเนี่ยติดต่อครูนุชได้นะคะครับ